มีเรื่องของโชคลาภตัวเลขมาฝากอีกเช่นเคยอีกหนึ่งช่วง
คราวนี้ไปดูสามจังหวัดเลย
โค้งสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะออกแล้ว สามจังหวัดเลย สามจังหวัดเลยเหรอ
ไปดูที่ชัยนาธกันก่อนนะฮะวัดโพธาราม
ตำบลแพรกศรีมราชาอำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏครับ
เนี่ยฮะก็บรรดาเซียนตัวเลขพากันไปจุดทูปขอโชคขอลาบ
โรยแป้ง หุ่นเขาทำหน้าตาสวยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้

มีการโรยแป้งถูหาเลขเด็ดกับเรือไม้ตะเคียนแม่ศรีสบายทอง
เรือโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
เพราะว่าอยากจะได้โชคได้ตัวเลขกันไป
นะเขาบอกว่ามีคนได้เลขมาแล้วน่าจะเกินสามสิบงวดติดต่อกันแหละ
เดี๋ยวได้เลขแต่ไม่ได้แปลว่าถูกสามสิบงวดใช่ไหม

เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่าบางทีมันก็เล็กบ้างใหญ่บ้างคือแล้ว
แต่ถูกน้อยถูกมากอะไรก็ว่ากันไป
บางคนก็หลักไม่เท่าไหร่บางคนก็หลักแสนอะไรแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยอ้าวเอามาให้แล้วกัน
ไปฟังกันหน่อยไหมเขามีเสียงใช่ไหมไปดูเสียงชาวบ้านว่าเขาว่ายังไงฮะ ใช่ จำนวนคนสิบห้าคน อืมเนี่ยนะที่มาเนี่ยนะ
เราเห็นเป็นเลขสามก็เลยเอามาตี สองห้าเจ็ดสองห้าสี่ อ่าเห็นไหมชาวบ้านพูดแล้วนะเราไม่บอกนะ สอง เราไม่ต้องบอก

ไปต่อที่นิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธจังหวัดมรยอง
มีวิธีการยกเสาเอกโรงงานผลิตเมล็ดพลาสติก
ก็มีเสาเอกยักษ์เลยน้ำหนักสักสี่ตันยาวสิบหกเมตร
ผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซนติเมตร
ใหญ่กว่าเสาเอกทั่วไปครับมันใหญ่มาก
ทำให้คนที่ไปร่วมงานพากันถ่ายรูปกับสาวเอกยักษ์จำนวนมาก

ที่สำคัญคือเลขใต้ฐานของเสาเอก

มันมีรหัสเสาที่กลายเป็นเลขนำโชคให้บรรดา

เขาก็ใครจะจับตรงไหนก็คู่นั้นคู่นี้อะไรก็ว่ากันไป
เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าเออมันเป็นเสาเอกยักษ์ไง
มันก็น่าจะให้โชคได้อยู่บ้างมั้งอะไรแบบนี้นะ
ปิดท้ายกันที่งูสาหรือว่างูทางมะพร้าวนะคะ
เลื้อยเข้าไปที่บ้านเลขที่ สองร้อยทับหนึ่งหก ของนายทองจิตกองแก้ววัย หกสิบเอ็ด ปี
บ้านอยู่ในตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
ก็รีบแจ้งชุดปฏิบัติการหมองูของกู้ภัย มูลนิธิส่งเสริมสธรรมสถานตัวใหญ่ปะ

นี่เห็นไหมพี่เขายังบอกเลยอุ้ยตัวใหญ่

ตัวใหญ่เท่าแขนยาวประมาณสองเมตรกว่าแน่
มันไปขดตัวอยู่หลังห้องน้ำนะคะแล้วก็ชูหัวมาขู่หมองูเป็นระยะระยะด้วย
แต่แหมขึ้นชื่อว่าหมองูมีหรือจะยอมงู
นาทีเท่านั้นแหละค่ะจับเจ้างูตัวนี้ใส่กระสอบปุ๋ยได้สำเร็จทันท่วงทีนี่เลยคุณผู้ชม
อะ เจ้าของบ้านบอกว่ากลางปีที่แล้วงูสิงเข้าบ้าน งวดนั้นถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว และสาม ตัวหลายใบแม่บ้านเนี่ยขึ้นไปอาบน้ำอยู่ชั้น
งวดนี้งูสาเข้าบ้านมันน่าจะมีโชคมีลาบมาให้อีกนั่นแหละ
เขาบอกเขาจะซื้อ ทั้งเลข ที่บ้านตัวเองเลขอายุตัวเอง แล้วก็เลขอายุ ของหลานสาว หนึ่งปี หกเดือน ด้วย เลี้ยงหมาไว้สามตัวแล้วทีนี้หมามันเห่าถ้ามันมันเห่านานแท้ ผมก็ ว่าเอาออกไปเดี๋ยวปู่พาไปดูหลังบ้านก็